เมาแล้วขับถือว่าไม่รับผิดชอบสังคม

เพราะว่าถ้าคุณซึ่งเป็นคนขับที่เมาแล้วไม่เกิดอุบัติเหตุ

อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับคนอื่นได้
กับรถ สิบสอง คันผู้บาดเจ็บ สิบ รายในจำนวนนี้สาหัส สอง ราย
นี่เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากรถกระบะคันเดียว
และคนขับเมายาดองมา

กลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสภบางปูรับแจ้งเหตุรถกระบะพุ่งชนรถยนต์กว่าสิบคัน
จุดนี้คือซอยสามห่วงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรประการ

พร้อมกับมูลนิธิกู้ภัยบางปูแปด
และกู้ชีพโรงพยาบาลรัฐริน

พอไปถึงพบรถกระบะยี่ห้อทาทาสีขาวทะเบียนกรุงเทพ

ถามว่าความเสียหายมีแค่นี้เหรอ

นอกจากเวฟสีขาวแล้ว
พบรถที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดจากอุบัติเหตุครั้งนี้
รวมคันที่ก่อเหตุด้วยนะสิบสองคัน
แบ่งเป็นรถจักรยานยนต์แปดคัน

และรถเก๋งอีกสองคัน
ส่วนผู้บาดเจ็บทั้งหมดสิบรายค่ะ
ในจำนวนนี้สาหัสถึงสองรายด้วยกัน
ส่วนคนขับรถกระบะคันก่อเหตุ
ชื่อว่าในการสุขวงอายุสี่สิบปี
ถูกชาวบ้านจับตัวหลังจากที่ก่อเหตุแล้วนะ
ชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์อยู่แล้วมีผู้เสียหายเยอะไงคะ
ช่วยกันจับตัวไว้แล้วรุมประชาทัณฑ์
การได้รับบาดเจ็บเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยเหลือเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำต่อที่โรงพัก
ในการในช่วงที่ไปถึงแล้วก็ไปให้การกับตำรวจเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องค่ะ
วกไปวนมาแต่จับใจความคร่าวๆได้แบบนี้
อาชีพคือรับซื้อของเก่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถมาตั้งวงดื่มเหล้ายาดองกับเพื่อนที่ปากซอยตรงนี้แหละ
หลังดื่มยาดองจนหมดสองขวดแยกย้ายกับเพื่อนเพื่อที่จะกลับบ้าน
แล้วเขาก็บอกเนี่ยระหว่างทางก็มาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แหละครับ
ไปถามหนึ่งในผู้เสียหายเป็นคู่กรณี
นะคะคุณพิทักษ์บุญทวันอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของรถหกล้อ
กลับบ้านพอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่
มีรถกระบะของนายกาเนี่ยขับมา
แล้วก็เห็นว่าเสียหลักข้ามเลนมาเลย
พุ่งมาชนที่บริเวณด้านข้างของรถ
ทำให้ล้อหน้าของรถกระบะเนี่ยหลุด
แต่คนขับก็ยังเห็นเร่งเครื่อง

ชนกับรถคันอื่นเสียหายจำนวนมากซึ่งมีทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์
ฟังเสียงหนึ่งในคู่กรณีค่ะ
คันที่อยู่ด้านท้ายอะ แล้วมันก็ไปต่อเลยนี่ทิ้งแต่ล้อไว้ หลังควบคุมตัวในการมาสอบปากคำแล้วเบื้องต้นตำรวจต้องแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
กระทำโดยประมาทให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
และขับรถในขณะเมาสุราค่ะ